นิกายสุขาวดีซึ่งเป็นนิกายหนึ่งของลัทธิมหายาน
มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีนได้เข้ามาในประเทศไทยกลางพุทธศตวรรษที่สิบสอง
รูปพระอมิตาภะที่สร้างขึ้นในนิกายสุขาวดี
มักจะสร้างแบบยืนครองจีวรห่มคลุมพระอังสาทั้งสองข้าง
ชายจีวรด้านหน้าเป็นรูปโค้งชายจีวรด้านหลังตัดเป็นเหลี่ยม
หัดทั้งสองข้างแสดงธรรมเช่นพระอมิตาภะในวัดเบญจมบพิตร
ได้มาจากวัดป่าคอยลบบุรีและจากวัดมหาธาตุสุโขทัย
พระอมิตาพพุทธพบที่จังหวัดสุพรรณบุรี
มีพุทธลักษณะเช่นเดียวกับพระอมิตาภพุทธที่สร้างขึ้นในจีน
สมัยราชวงศ์สุย พุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน